ผมพาลงจังหวัดชายแดนภาคใต้ไปที่ปัตตานีก่อน
อันนี้เป็นเหตุการณ์สำคัญ คือหลังจากเจ้าหน้าที่ปิดล้อมบ้านผู้ต้องสงสัย ห้า จุด
นะฮะเกี่ยวข้องกับอะไรบ้าง เจ้าหน้าที่ประมวลแล้วคิดว่าเกี่ยวข้องกับการลอบวางระเบิด
นะฮะรอบวางระเบิดในปั๊มน้ำมันตั้งแต่เดือนสิงหาคม โอ้ท่านผู้ใหญ่บ้านที่ไปช่วยงานราชการครับ ค่ะ
ไปเจรจาเกลี้ยกล่อมฮะ ท่านถูกยิงเสียชีวิตครับคุณผู้ชมฮะ
ท่านถูกยิงเสียชีวิตนี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับที่คาดว่า กลุ่มผู้ต้องสงสัยเนี่ยไปก่อเหตุที่ปั๊มน้ำมันนี้ นะครับ
เรื่องนี้เกิดขึ้นตั้งแต่เดือนสิงหาคมแล้วแต่ว่าไปดูการปิดล้อมกันนะฮะ
ไปดูการปิดล้อมกัน เมื่อช่วงเย็นเมื่อวานนี้ครับ
เจ้าหน้าที่จากหลายหน่วยงานสนที่กำลังกันกว่า ห้าสิบ นาย เข้าปิดล้อมตรวจค้นพื้นที่เป้าหมาย ห้า จุดในตำบลดอนรัก
อำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีครับ หลังจากสายข่าวแจ้งว่ามีบุคคลเป้าหมาย
ที่เกี่ยวข้องกับการลอบวางเพลิงการลอบวางระเบิดปั๊มน้ำมัน

โน่นตั้งแต่สิบเจ็ดสิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยเข้ามาในพื้นที่ดอนรักนี้
เจ้าหน้าที่กระจายกำลังกันค้นหาบ้านเป้าหมายครับ
เราไม่เจออะไรแต่แต่หลังสุดท้ายครับคุณผู้ชมครับ
เป็นบ้านไม้ชั้นเดียวเลขที่เจ็ดสิบเอ็ด
เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบนะครับมีนายเจ๊มูหามะยีเจ๊เด็ง นะฮะ

ท่านถูกคนร้ายที่ซ่อนตัวอยู่ในบ้านใช้ปืนยิงหลายสิบนัดคุณผู้ชม
หลายสิบนัด ทำให้ท่านผู้ใหญ่บ้านถูกยิงเสียชีวิต
แล้วก็ตำรวจอีกสองนายได้รับบาดเจ็บครับ
นี่คือภาพระหว่างการเจรจาเกลี้ยกล่อม
สถานการณ์เริ่มตึงเครียดตึงเครียดขึ้นเรื่อยครับ
เจ้าหน้าที่ต้องปิดล้อมพื้นที่ไว้อย่างแน่นหนา
และประสานผู้นำศาสนาผู้นำท้องถิ่นให้มา
เจรจาให้คนร้ายมอบตัวแต่คนร้ายไม่ตัดสินใจแบบนั้นครับ
คนร้ายยังคงใช้ปืนยิงใส่เป็นระยะระยะ
ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องยิงตอบโต้สิครับกระทั่งสิ้นเสียงปืน
เจ้าหน้าที่เข้าเคลียร์พื้นที่ พบคนร้ายถูกวิสามัน
คือนายมะนาเซอายุสามสิบสองปี
เขามีปืนพกสั้นอยู่กับตัวหนึ่งกระบอก
คุณผู้ชมครับดูเหตุการณ์สิครับว่ามันเขม็งเกลียวแค่ไหน
นายมะนาเซเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับรวมห้าหมายจับด้วยกัน
หนึ่งในนั้นนะครับเป็นคดีลอบวางเพลิงแล้วก็ระเบิดปั๊มน้ำมัน
อย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา อื
เดี๋ยวเชื่อว่าตำรวจก็จะขยายผลต่อนะครับ
นี่ฮะ ทำไมมันถึง เป็นเหตุการณ์ใหญ่ โอ้โ ฮ
นี่ครับสิบเจ็ดสิงหาคมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในปั๊มน้ำมันครับนี่ครับ
สภาพหลังเกิดเหตุ นะฮะตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับ
ชุดของความมั่นคงถึงตามมาถึงวันนี้แล้วคงจะต้องตามกันต่อไปครับปัตตานีฮะ